สดใหม่ให้เยอะ

ตีโป่งที่นครพนม วันนี้นางยังไม่เห็นจะ

ก็มีหลายคนอะเออ
ใครเป็นคนชวนไปอยู่นึกไงไปอะ
ก็เขามีงานประกวดนี่ไง
แล้วก็เดี๋ยวมารวมกันทีเดียวเลย

แต่ได้ไปไหว้ที่พระธาตุพนมใช่ไหม
ไปห่มองค์ภาพภาพที่องค์ไม่ได้ห่ม

โอ้โหมันร้อนมากเลยอะร้อนเท้ามาก
มลึกคณครมลุกคณครใช่ไหม
ไปมาหมดแล้วนะ ไปมาหมดแล้ว
ช่วงนี้ที่จริงนายกตู่น่าจะอารมณ์ดี
เพราะว่าครบรอบสี่ปีคอสช.

มาเรียกได้ว่ามาดูแลในช่วงนี้

นายกไปอุ้มลงอุ้มลิงก็อารมณ์ดีอยู่

ต่อไปผมไม่สามารถไปควบคุมราคาน้ำมันตลาดโลกได้

ปรากฏว่าวันนี้ โฆษกรัฐบาลเนี่ย ขับได้ไหม
มาบอกแล้วนะฮะมาแจงแล้วว่านายก

นายกไม่เคยพูดให้ประชาชนไปเติมน้ำเปล่า

ชี้ว่าเป็นข้อมูลบิดเบือน
จงใจให้ร้ายทำร้ายความน่าเชื่อถือ
วันนี้วอนอย่าตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อข่าว
โทสันเสริญแก้วกำเนิดครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยกล่าวถึงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในโลกออนไลน์
ไล่ให้เติมน้ำเปล่าแทนดีเซลอย่างโง่

คือณวันนี้โอเคแหละเขาก็พูดประชาชน
กรุณาอย่าเชื่อข่าวลือนะครับวอนประชาชน
ว่าเฮ้ยอย่าเชื่อเรื่องพวกนี้เรื่องดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ
แล้วก็เป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาให้ร้ายนายกรัฐมนตรี
โดยยืนยันว่านายกรัฐมนตรีไม่เคยพูดเช่นนั้น
ขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในไตรตรอง

อย่าตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อข่าวปลอมของผู้ไม่หวังดี

ลดความน่าเชื่อถือของนายก
แล้วก็ลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาล
หากย้ำนะฮะแล้วก็ย้ำว่า
หากพิจารณารายละเอียดข้อมูลแล้วเนี่ย
จะพบพิรุธหลายจุดเลย
เช่นมีการใช้คำหยาบคาย
และไม่มีการอ้างอิงวันเวลา
และสถานที่ที่แถลงข่าว

ได้สั่งการให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติ

กับผู้ที่จงใจเผยแพร่ข้อความดังกล่าว

สร้างความเข้าใจผิดแก่สังคม
พร้อมเตือนไปยังผู้ไม่หวังดีว่าหยุดเถอะหยุดยุติการกระทำดังกล่าว
หากสืบสวนพบตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างสูงสุดอย่างเด็ดขาดด้วย
นี่เขามีเด็กเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้วิธีการแบบว่าน้ำมันเนี่ยราคาเนี่ยถูกลงเนี่ยโดยที่มาเลเซียเนี่ยเขาขายลิตรละสิบแปดบาท สิบแปดบาท
เราก็ไปซื้อจากมาเลเซียมาเด็กบอกแล้วเสร็จแล้วก็มาขายเราเนี่ยยี่สิบก็กำไรละสองบาท
แล้วจะเอาเข้ายังไงก็ต้อง มันก็ไม่คุ้มกันไหมเขาก็ถือเป็นน้ำมันเถื่อนไงไม่ได้เสียภาษี
พม่าก็ถูกกว่าเราณวันนี้โอเคละมีอินโดที่น่าจะแพงกว่าเราแต่ในขณะเดียวกันพม่าพม่ารู้สึกจะลิตรหนึ่งเหลือยี่สิบ ยี่สิบบาท
มาเลยิ่งถูกกว่าพม่าอีกประเทศไทยเนี่ยบางคนบอกอ้าวในอ้างอิงตามตามตามตลาดโลก
ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้ในช่วงเดือนสองเดือนเนี่ยตลาดโลกมันสูงขึ้นแน่นอนอยู่ แล้ว อืม อืม
เอามาถึงเรื่องนี้บ้างนะฮะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จุดจุดธูปบนบานนะบอกขอให้เจอนักโทษ
นักโทษสะดอกกุญแจหนีไง คนเดียว เยอะไหมเธอ สะเดาะไปได้ยังไงอะ
ก็นี่ไงถึงได้งงกันอยู่ไงคืออย่างนี้นักโทษชายคนนี้เขาชื่อว่าเสกสรรเขื่อนแก้วหรือว่าชื่อเอ๋ควาย
ชื่อเอ๋ควายนะ ผู้ชายสิอ้าวเสกสรรที่ผู้หญิงเลยไงล่ะ ผู้หญิงผู้ชาย
ก็ไม่แน่ คุณนี่ตบปาก
อายุสามสิบเก้าปีนะฮะอยู่ที่อำเภอห้างฉัดอยู่ที่จังหวัดลำปางเนี่ยนะฮะ
ซึ่งสารได้มีการสั่งจำคุกนักโทษคนนี้นะคดียาเสพติดนะครับ
เอาไว้เพื่อจำหน่ายนะฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะเป็นเวลาสามปีสามเดือนสิบห้าวันนะครับ
ปรากฏว่าเขาป่วยทางทางเรือนจำเนี่ยก็เลยได้มีการพาไปรักษาตัวนะที่โรงพยาบาลห้างฉัตรนะครับ
มีอาการปวดท้องใต้ลิ้นปี่ถึงชายโครงด้านซ้ายอยู่ดีประมาณสักตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะฮะ
พฤษภาเนี่ยเขาเนี่ยได้มีการอาศัยจังหวะช่วงแบบว่า ทุกคนกำลังเผลออยู่เนี่ยนะฮะ
เข้าห้องน้ำแล้วก็ไปสะดอกกุญแจข้อมือแล้วก็หลบหนีออกจากโรงพยาบาลไปนะครับ
ไปพบร่องรอยนะมีการตัดรั้วลวดหนามนะครับออกไปทางป่าละเมาะข้างโรงพยาบาลโดยที่บริเวณข้อเท้าเนี่ยมีตรวนอยู่ด้วย

ทีนี้ทำยังไงล่ะเดือดร้อนเลยปรากฏว่าทางนางสาวสุนันทาคงภาคเพียรเนี่ย
ท่านเป็นผอทันทะสถานบำบัดพิเศษลำปางเนี่ยนะฮะ
พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมจังหวัดลำปางลำพูนเชียงใหม่นะฮะ
ก็ได้มีการนำกำลังตำรวจนะครับที่สภห้างฉัดเนี่ย
ไปตรวจสอบกันลงพื้นที่ปูพรมค้นหาเลยปรากฏหากันทั้งคืนทั้งวันเนี่ย
ไม่เจอนะไปหากันยี่สิบกว่าชั่วโมงเลยทีเดียวนะ

ยังไม่เจอเดี๋ยวดูภาพจุดทูบ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็จุดไป

นะครับมีการจุดทูบกันนะครับ

แล้วมีคนข้างตรงนั้นทำไมเขายืนแบบหอบ

พี่คนข้างเอาไม้ไปแย่อะไรอยู่นั่นน่ะ
อะไรอยู่อะ เฮ้ยเขาสั่นสั่นสั่นสั่นสั่นสั่น

ขอถอยกลับมาหน่อยถอยถอยถอยถอยถอยถอยถอยคุณผู้ชมถอยกลับมานิดนึง ผมกำลังสงสัยว่า ทำไม

นั่นไงดึงนะแล้วก็กำ นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่
สื่อสารครับตอนนี้พี่หนุ่มเป็นนี่นะ ตอนนี้พี่หนุ่มเป็นตำแหน่ง God Relation นะฝ่ายประสานงานเทพ ไอ้รู้อะไรเนี่ย โอ้โหฝ่ายประสานงานเทพ
เมื่อวานปวดหัวเหลือเกินนะฮะ
นี่นะครับคือตอนนี้เนี่ยทางกรมรัชธรรมได้มีการตั้งรางวัลนำจับนะครับ
ห้าหมื่น บาทนะถ้าเกิดว่าใครชี้เบาะแสแล้วก็สามารถจับกลุ่มได้

นี่นะ
นี่นะฮะ พี่หนุ่มต้องต้องสืบสวนนะได้นะ

ที่คนสัมภาษณ์พี่หนุ่มเมื่อวานไง

ไหนพี่ลองทำตาอย่างนี้ดิ

ทำไมอะไม่รู้เรื่องเรื่องนี้ฉันไม่รู้เรื่อง

เขาแบบว่าเป็นร่างแสงสุริยเทพ

จะดูสิมันจะสู้กับอีม้าได้ไหม

มันลงต่อหน้า ไม่เขาบอกว่าเขาทำอย่างนี้บ้าเหรอเขาจะมาแสดง

เขาบอกเออเจ๊เกียวเขาฝากความคิดถึงถึงเธอนะ

เขาบอกฉันเพิ่งรู้ว่าเจ๊เกียวเนี่ยเมื่อก่อนก็จนนะ
จนวันหนึ่งเนี่ยเขาก็เดินไปใต้ต้นไม้เว้ย
แล้วก็มีเทวดาลงเข้าทรงเขา
เขาก็เลยรวยมาถึงอย่างเจ๊เกียวอะเชื่อไม่เชื่อ

ถ้าเจ๊เกียวไม่ขยันก็คงไม่ได้อย่างนี้หรอก เจ๊เกียวไหน เจ๊
เกียวรถทัวร์เชิด ชัดเจ๊เกียวเนี่ยนะแบบว่าเทว

ภายในห้องนอนพบร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ทราบชื่อทีหลังว่านายโยธินฉลองอายุสามสิบห้าปี

แล้วก็มีสายหูฟังที่ต่อจากโทรศัพท์มือถือ

ส่วนโทรศัพท์เนี่ยก็ได้เสียบนะฮะสายชาร์จเนี่ยติดกับปลั๊กไฟภายในห้องนอน
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่า ร่างกายเนี่ยมีรอยไหม้

คาดว่าเสียชีวิตมาได้ไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยแพทย์ก็เลยลงความเห็นนะคะ
สาเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยอาจจะถูกไฟช็อต
ก็เลยนำส่งโรงพยาบาลชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
จากการสอบปากคำพี่ชายเขานะ
ก็เขาบอกว่าน้องเขาเนี่ยปกติเนี่ยเป็นคนชอบที่จะซ่อมไอ้พวกเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างนานา
อุปกรณ์อันไหนที่เสียเนี่ยก็เอามาดัดแปลงทำนู่นนี่นั่นมาแทนซะ
หนนี้ประมาทเพราะว่าชาร์จโทรศัพท์ไปด้วย
แล้วก็นอนดูทีวีทางโทรศัพท์ไปด้วยจนเผลอหลับไป
ก็คาดว่าไอ้สายชาร์จมันคงจะชำรุดเพราะมันเป็นของเก่าใช่ไหม

ก็ทำให้ถูกไฟช็อตจนเสียชีวิตได้
ประกอบกับน้องชายนอนอยู่บนพื้นปูนอย่างที่เห็นในภาพ
ตอนนี้มันก็เป็นกระแสสื่อปืดไปเลยสิ

แต่หมายถึงว่าอันนี้โทรศัพท์อะ
ที่เราคุยไปแล้วก็ชาร์จไปอย่างนี้

แล้วก็เสียบแล้วก็พอคุยอย่างนี้

แกเนี่ยไม่เป็นตอตะโกเลยเขาบอก

ก็พบศพนะฮะนายบุญเกื้อกรงทอง
อายุสามสิบสามปีเสียชีวิตนะคาบ้านเหมือนกัน

ก็เรียกได้ว่าใช้อย่างนี้
เอาเนี่ยเห็นไหมเอาข้างศพมีโทรศัพท์มือถือ
ที่เสียบสายหูฟังไว้คาอยู่ที่หูข้าง
ส่วนโทรศัพท์เนี่ยก็มีเสียบชาร์จเอาไว้นะฮะเป็นชาร์จไฟเอาไว้เนี่ย

หลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นบ้านนอน
ตอนเช้าเนี่ยเอ๊ะทำไมลูกยังไม่ตื่นก็เลยไปปลุก

ช็อตได้สิของอย่างนี้อันตรายมาก
ก็เลยขอเตือนนะคุณผู้ชมค่ะ
อย่าทำกันนะชาร์จไปโทรไป

ที่เราซื้อแบบว่ามันมียี่ห้อด้วยนะ
แต่คือแค่มันถูกก็คือร้อยสองร้อยอะไรอย่างนี้

คือเสียบแล้วมาคุยนี่ไม่แนะนำ จริงก็ฉันแบบ

ทำไมอะระเบิดสิ ระเบิด
แล้วเดี๋ยวจะบอกให้นะอย่างเวลาเวลาคุณคุณชาร์จหรือเวลาคุณใช้โทรศัพท์เนี่ยนะ

เออแม้ก็อยากเจอจริงนะ

ช่วยเรียกหน่อยได้ป่ะจริงให้ตายเถอะ

นี่ไง เดี๋ยวกลับมาครับ

มาถึงเรื่องของเกาะรถพ่วง

ไม่ใช่เรื่องของคุณเหรอ อ้าวคุณไม่เคยอ่าน
อ่านอะไรงานก่อนที่จะเข้า

บอกว่าตัวเองประหยัดน้ำมัน
ปรากฏว่าเกือบตายเหมือนกันนะ

วันนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ เอามือจับ
แล้วก็เอามือเกาะมอไซค์แล้วก็ให้ มือเกาะเนี่ยนะฮะแล้วก็ให้รถเนี่ยพา

ก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอยาว สิบห้า วินาที
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนถนนบริเวณคลองไผ่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่ามีผู้ใช้รถจักรยานยนต์รายหนึ่งสวมเสื้อสีเหลือง

แต่ปรากฏว่าขณะที่ขับรถจักรยานยนต์อยู่ดีนั้นเนี่ยนะครับ
ได้มีการจับท้ายรถของรถพ่วงคันหนึ่งที่อยู่ด้านหน้ารถจักรยานยนต์นะครับ
ซึ่งคาดว่าเป็นวิธีการที่จะทำให้ประหยัดน้ำมัน
เพราะว่ายุคนี้เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยมันสูงนะฮะจึงมีไอเดียแปลกๆนะครับ
ภายในคลิปได้มีการระบุเอาไว้นะครับ
ยุคน้ำมันแพงต้องอาศัยเพื่อนร่วมทางนะครับ
ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นก็มีพวกชาวเน็ตเนี่ยนะฮะ
ได้มีการเข้ามาพยายามบอกความปลอดภัยอยู่ตรงไหนนะฮะ
เขาเองอาจจะตกเข้าไปอยู่ข้างใต้ล้อรถแล้วก็โดนทับหัวได้ มีสิ
แล้วก็เกิดมันวิ่งเร็วหรือว่าฉลบฉลับอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ

เกี่ยวกับเรื่องที่เมื่อกี้ชาร์จแล้วระเบิด ชาร์จแล้วระเบิด
คนแบบแชร์กันแบบว่าจริง

แล้วอย่างแบตมันหมดเร็วด้วย ทุกอย่างเราก็

ฉันอยากให้แบบว่าทำพร้อมกันสักประมาณสิบล้านคน

ไม่สมควรใช่ไหม
เช่นมดดำเธอ
ก็ทำไปพอ เอางี้ไปก่อนคุณเก็บเงินแล้วไปเที่ยวดีกว่า
อเรนสปันเนี่ยนะฮะคือในสหรัฐเนี่ย
โอเรสปาเนี่ยเปิดเผยว่าได้วางแผนโรงแรมสุดหรู

แต่อันนี้แหละเขาจะเปิดโรงแรมสุดหรู
ถ้าไม่ใช่อภิมหาเศรษฐีคุณไม่มีสิทธิ์ไปเลยในอวกาศนะครับ

หมายของเราคือทำให้อวกาศเป็นที่ที่ทุกคนเข้าถึงได้

เราจะไปสุดเทือกเขานู้นเทือกเขานี้

บอกว่าด้วยเหตุเนี่ยบริษัทจึงคิดว่า
ค่าบริการสำหรับการเดินทาง

วัน

เก้าจุดห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์
หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยล้านบาท

ก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์
ก็ประมาณ หกร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
ซึ่งคนธรรมดาเนี่ยตลอดสิบเจ็ดปีมาเนี่ย

สำหรับทริปไปสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยนะ
แล้วตอนนี้ก็มีการเปิดให้จองล่วงหน้าทางออนไลน์แล้วด้วย

หรือประมาณสักสองล้านห้าแสนบาท
เพราะว่ารับนักเดินทางได้สูงสุดครั้งหนึ่งนะ

แล้วก็จะต้องเข้าโปรแกรมเตรียมพร้อมร่างกายสามเดือน

เพื่อที่จะให้สามารถใช้ชีวิตในสภาวะ

คือสูงเหนือพื้นโลกเนี่ยสองร้อยล้านไมล์นะฮะ อืม

จะได้สัมผัสประสบการณ์แบบไม่มีวันลืมเลย
บังเกอร์กล่าวยืนยันว่าสถานีอวกาศนี้
โคจรรอบโลกครบหนึ่งรอบทุกเก้าสิบนาที
หมายความว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นลงนะฮะ
พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเนี่ยสิบหกครั้งในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ
และยังจะได้เห็นแสงเหนือแสงใต้

ต้องไปปกติจะต้องไปดูกันที่ไหนนะไอซแลนด์ใช่ไหม

นอกจากนี้ยังได้ร่วมสนุกกับกิจกรรม
ทดลองปลูกผักผลไม้ในอวกาศ

ก็จะสามารถนำกลับไปบ้านเป็นของที่ลึก

จะมีคนยอมควักกระเป๋าซื้อประสบการณ์ครั้งนี้แน่นอน
สมมติเขารวยเป็นหมื่นหมื่นแสนล้านไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร ก็ได้ก็ลองหาประสบการณ์แบบนี้แต่ตอนนี้เนี่ยกว่าจะไปได้เนี่ยมันต้องไปฝึก คนละสามร้อยล้านสี่คนพันสองร้อย เธอคิดดูสิเสียตังค์ด้วยแล้วต้องไปฝึกด้วย
แล้วเวลาอึกับฉี่เนี่ยต้องทำยังไง

หมดมั้งเพราะมันยิ่งกว่าโรงแรมแบบเป็นโรงแรม
ไม่ใช่แล้วแบบว่าแล้วกินอะกินก็ต้องกินแบบ
เป็นอาหารนู่นเป็นอาหารแคปซูล
ก็ไม่ต้องอืดแล้วทีเนอะ กินแล้วก็อิ่ม
เขาก็ต้องมีอะไรของเขาเหมือนเคยดูสารคดีอะ

รู้แต่เธอรู้ไหมว่าเราเห็นอย่างนั้นหมดเลย
แต่ว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าการขับถ่ายของพวก
การขับถ่ายของพวกที่อยู่ในนั้นเนี่ย
เขาใช้วิธีการยังไงเขาไม่เคยบอกเลยสังเกตไหม

ใช่เราเนี่ยนะพยายามที่จะแบบว่าเออเนี่ย

คือมันคนเรามันก็ต้องขับถ่ายไม่ใช่เหรอแล้วจะทำยังไง
ไร้ศูนยากาศแล้วอื้อมาแล้วฉี่เฉิมไม่ลอยขึ้นมา

คุณแม่น่าจะไปนะคุณแม่เจอเอเลียนไงเออไม่มีทาง

ลองคิดดูนะขนาดเราไปอวกาศนะเรา
ยังต้องมีทำโครงเหล็กสร้างเหล็กอะไรขึ้นมาจะเป็นจรวดแล้วไป
มันมีเหล็กตอนไหนที่มันสร้างแล้วมา

ไหนแล้วก็เห็นแบบว่าไปถ่ายทีไรก็เห็นเป็นโล้น
มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน
แล้วคนอยู่ไหนอะคน เราไม่มีเราไม่มีงบประมาณในการ
อีตาเดียวอีตาเดียวอยู่ไหนอะ เราอาจจะเราอาจจะยังไม่เจออีกโลกไง อาจจะยังไม่เจออีกดาวที่ เพราะเรา
ไปไม่ถึงแต่เขาอาจจะมาถึงเรา
เพราะวันนี้องค์การสหรัฐเนี่ยกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเขาออกมายืนยันแล้วว่ามันมี

อ้าวกูงงอีกตรงนี้ อ้าวเขามีสิทธิ์อะไรมาถึงเราได้
เขาจะบอกให้หมดทุกอย่างเลย อย่างนั้นก็พาฉันไปคนแรก พาฉันคนแรกเลยได้ไหมให้ฉันไปเห็นได้ป่าล่ะฉันจะ ห้าสิบใช่ไหม
ก็ไม่เชื่อว่ะ เข้าทรงก็ไม่เชื่ออะไรไม่เชื่อ ไม่เชื่อ โอเคมาถึงเรื่องนี้ดีกว่า

ฉลอง ห้า ปีแจกฟรี ห้า ล้านคะแนน
พร้อมสะสมคะแนนอีกห้าเท่า

นางกรี๊ดเหรอเธอ

เขียนมาอย่างนี้ ให้ทำไง
คืออย่างนี้ต้องบอกนะครับว่าคะแนน
เอาไปใช้ช้อปปิ้งชิมชิลได้สบายนะครับ
เช่นไปแลกรับเลือกหรือว่าเลือกซื้อสินค้านะฮะ
แล้วก็บริการในร้านค้าในเครือของปตทนะครับ
หรือจะเอาไปจ่ายค่าน้ำมันที่ปั๊มปตทก็ได้
อยากได้มาส่งสิทธิ์ร่วมรุ้นกันเลยได้เลยนะฮะ

เข้าร่วมกิจกรรมลุ้นคะแนนมีสองแบบด้วยกัน
เมื่อใช้คะแนนสะสมในบัตรทุกสิบคะแนน
แลกรับสิทธิ์ชิงโชคได้เลยหนึ่งสิทธิ์
สามารถแลกรับนะฮะได้ไม่จำกัดจำนวน
กดลุ้นรับคะแนนสะสมกันได้เลย
ดอกจันเจ็ดเก้าแปดดอกจันศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์

ใหม่นะฮะต้องบอกว่าใหม่ด้วยนะนี่ใหม่เลยนะ

จนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
จะได้รับสิทธิ์ชิงโชคห้าสิทธิ์ด้วยกัน
นั้นพิเศษรับคะแนนสะสมเพิ่มห้าเท่านะคะ
ตลอดระยะเวลาแคมเปญณร้านค้าที่ร่วมรายการ
ซึ่งก็มีวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
วันที่ห้าแล้วก็วันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ค่ะ
อะไรที่ลงในห้างทั้งหมดเลยนะ ทั้งสองเดือนนี้ แค่เติมน้ำมันนี้ ก่อน ปั๊มปตทซึ่งถูกต้องนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ ถูกต้องนะฮะ
ซื้อสินค้าหรือว่าบริการที่ร้านค้าในเครือปตทก็จะได้คะแนนสะสม ห้า เท่าแล้ว
พรุ่งนี้เลยนะครับไปใช้กันได้แล้วนะครับ
กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ
จับรางวัลนะฮะเวลาบ่ายสองโมงตรงนะครับ
ที่บริษัทปตทจำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
พรุ่งนี้ประกาศผลแล้วรีบส่งลุ้นสิทธิ์กันได้เลยนะฮะด่วนเลยนะครับ
เอาละเบรกกันสักครู่ช่วงหน้า
ทำไมเบรกเร็วจังเนอะ อ้าวสี่สิบห้า
แล้ว โอเค ช่วงหน้า รับไม่ได้ โป๊ปจะลงละครคู่กับน้องแยม แฟนคลับ รับไม่ได้ ทำไม
ไม่รู้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเออฉันก็รับไม่ได้
ที่แบบทำไมถึงไม่ให้น้องแยมเล่นกับโป๊ปฉันก็รับไม่ได้
แต่เขาก็รับไม่ได้ก็แฟนคลับรับ เอาเลยเหรอ

ไม่เข้าใจแล้วอะ
มาเลยค่ะแฟนคลับเนี่ยเขาแบบว่ารับไม่ได้รับไม่ได้เพราะอะไร
เอาตอนนี้เราพูดตอนนี้ก่อนว่าตอนนี้คุณโป๊ปของเราเนี่ยนะ
โป๊บธนวัฒน์เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นพระเอกคิวทองมาก
ผู้จัดใครต่อใครหลายคนก็อยากที่จะร่วมงานด้วย
ถูกไหมฮะแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาโดดเด่นนะ
แล้วก็แสดงความสามารถชัดเจนมากในละครที่ผ่านไปแล้ว
ตอนนี้กำลังมีเรื่องใหม่แล้วนะฮะเรื่องเรื่องนี้นะมีชื่อว่าเวียงกุมกาม
รู้สึกว่าจะเป็นละครที่เคยแบบว่าทำมาแล้ว

ก็นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่า
ยังไม่เปิดตัวนางเอกนะเรื่องนี้

เรื่องนี้รู้แล้วว่าใครเป็นนางเอกเล่นไปแล้วนะฮะ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองที่โป๊ปเนี่ยรับเล่นเนี่ยนะคะ

แต่ว่าก็ยังเปิดตัวว่าจะเป็นใครดี
ผลปรากฏว่าก็มีหลายชื่อออกมาว่า
นะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่า
มีชื่อนี้ตามมาและโด่งที่สุด

ล่าสุดเนี่ยนะฮะที่มีผลออกมาอย่างนี้
ก็มีการดราม่ากระจายเกิดขึ้นมากันเลยทีเดียว

มันไม่ได้เข้ากันเลยเคมีไม่เข้ากันเลย

กำลังดีเลยรู้ไหมผู้ชายอายุประมาณเนี่ย

เราต้องมีพระเอกที่เป็นเด็กตลอดเวลา

เป็นคุณหลวงมันก็ต้องอายุประมาณนี้

พระเอกเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นตั้งแต่สิบเจ็ดสิบแปดนะ

ดังนั้นไปเกาหลีกันนะไม่มีปัญหา

จะทำให้ตัวผู้ชายเนี่ยดูแบบว่า
มีอายุมากยิ่งขึ้นใช่ไหมประมาณนั้นเป็นต้นพิจารณาแล้ว

นะเขาบอกอย่างนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะจ๊ะ
นี่ไปดราม่ากันถึงเมืองจีนเลย
แฟนคลับคนจีนนี่ออกมาโวยวายเลยนะ
แอนตี้เลยทีเดียวเลยนะบอกว่าโอ๊ยไม่ได้มาละมาละ

มังเร่งอย่างนี้แม่เอาไปคู่กันนี้ไม่ได้

คือแต่ที่แน่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร

คาดการณ์กันไปเอง เออแต่ว่า

แต่ว่าน้องแยมเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่า

ให้ไม่ใช่ต้องให้โอกาสเขาบ้าง

คุณลันให้เล่นไปเรื่อย
ก็ไม่ได้ว่าจะเก่งกาดอะไรเลยถูกป่ะ
แต่ในที่สุดสุดท้ายแล้วเป็นยังไงล่ะ
ก็ต้องให้โอกาสเขาของคนเรา
แรกๆดิฉันก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ ได้ไหมล่ะ ให้โอกาส เราให้โอกาสกันใช่ไหมคะนี่แม่เราให้โอกาสกันใช่ไหมคะแล้ววันหนึ่งดิฉันก็ตอบส
นี่นี่เอเรียนมีจริงนะในจักรวาลนี้ยังมีกาแล็กซี่อื่น แล้วมันมีที่ไหนอะมันจะ
มีได้ยังไง เอาเดี๋ยวให้เขาพูดก่อนสิเธออย่าไปขัดเขาแรกๆฉันก็ไม่ได้เก่งแล้วยังไง เดี๋ยวนี้พอให้โอกาสฉัน
ใครให้โอกาส รุ่นนี้จะใครจะไปให้
โอกาสไหนบอกสิ ก็มีหลายๆคน พอแล้ว

ไม่กินอะไรที่มันฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่เรื่องมากด้วยนะฮะ

เนี่ยนางหิวนะ

คือคุณพลอยผู้จัดการของสาวเบลล่าได้มีการโพสต์ ไอ จี Story เนี่ยนะครับ
บอกว่านางเอกดังเนี่ยกำลังเลือกซื้อลูกชิ้นทอดอยู่ข้างทาง
ซึ่งในไอจีเนี่ยนะฮะในสตอรี่เนี่ยดูเหมือนว่าสาวเบลล่าเนี่ย

นางกินในที่ที่ของนางโฆษณาเอง

บอกนี่นางหยิบลูกชิ้นทีนึงในหลายไม้นะครับ
ยังมีของอย่างอื่นเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยนะครับ
เรียกได้ว่าคนมันเห็นมันหิวนะเห็นอะไรก็อยากกินไป หมด ทุกอย่างนะ ครับรีวิว เออคลิปรีวิว
แต่กินหมดหรือไม่หมดนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง

คลิปรีวิวเหรอ?

คลิปรีวิวก็เป็นสถานที่ที่เขาโฆษณาเอง

แล้วเวลาฉัน รีวิว แล้วทำไมฉันโดนแต่เขาแต่เขา

มดดำเชิญ
คุณพระดำ กุ๊บกิ๊บไป อะไร

เมื่อกี้ก็แล้วแต่เมื่อก่อนแรกฉันก็เล่นละครไม่เก่ง
เออเดี๋ยวนี้ฉันเล่นเก่งเออกูงงอะไร
เดี๋ยวข่าวที่สามดูซินางมีส่วนร่วมอีกไหม
เดี๋ยวเราจะเพิ่มช่วงให้ว่าส่วนร่วมทุกข่าวนะฮะ เออเออ

เอ้าช่วงนี้เป่ารู้สึกดราม่าเยอะเหลือเกิน
คือมีคนเนี่ยพวกแบบว่าประเด็นดราม่าแฟนคลับอีกเป่า

ซึ่งบางมุมก็เกิดกระแสตีกลับมาว่า

ทำไมแม่ลูกคู่นี้มันเรื่องเยอะอย่างนี้

มาผสมโรงกันแบบไม่เลิกไม่ลาเลย

มีการแคปภาพคอมเมนต์หนึ่งจากชาวโซเชียล

กุ๊บกิ๊บเนี่ยรีบเอาเท็จชู่เปียกมาเช็ดลูกตัวเอง

ตอนที่แบบหลังจากที่คนมาจับตัวลูกนางเยอะ

โดยเจ้าตัวระบุว่าหากเป็นตัวเองก็คงต้องทำแบบกุ๊บกิ๊บเหมือนกัน
ถ้าลูกเขาป่วยขึ้นมาล่ะอันนี้ก็จริง

ก็อย่าเอาออกไปที่สาธารณะขนาดนั้น
ขนาดเดียวกัน
หากการกระทำที่เจ้าของคอมเมนต์เนี่ยเผยออกมาคือความจริง
ก็ถือว่ากุ๊บกิ๊บเนี่ยทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะ

เพราะว่าเคยเกิดเหตุการณ์สลดที่ต่างประเทศมาแล้วหลายครั้ง
ในกรณีที่แบบเด็กเล็กเราไม่รู้ว่าลูกเล็กของเด็กแดงของเราเนี่ย

เราจะรู้ได้ไงว่าคนที่เขามามุงลูกเราอะ
เขาไม่ได้ป่วย เขาทำ เขาทำถูกแล้ว
นะหรือแบบบางทีเนี่ยเขาเคยมีประวัติมาอยู่แล้วว่า
ถ้าป่วยเป็นเริมมาสมมุติเป็นเริมนะ

แล้วภูมิคุ้มกันของเด็กเราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
เด็กเคยมีข่าวว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยถูกคนที่เป็นเริมหอมแก้ม
แล้วก็ในที่สุดเด็กติดเชื้อเช่าสมองนะจนตาย

เด็กเล็กยังไม่มีภูมิต้านทานเท่าผู้ใหญ่
จะติดเชื้อง่ายกว่าโดยเฉพาะการแตะตัว
คุณอย่าไอสิฮะเดี๋ยวผมติดเชื้อคุณนะฮะ

การจูบนะฮะหอมแก้มซึ่งโอเคแหละเวลาเด็กเขาเห็นลูกดาราเขาก็ชอบจับเนื้อจับตัวเขาชอบอยู่แล้ว
ซึ่งเป็นช่องทางแพร่เชื้อสารพัด
ดังนั้นประเด็นนี้ไม่ควรจะหยิบมาโจมตีกุ๊บกิ๊บหรอก

ถ้าเขาทำจริงก็ถือว่าเขาทำเพื่อครอบครัวของเขา
จะให้ดีก็อย่าคนแปลกหน้าเอาจริงก็

มันเป็นธรรมดาจริงขนาดทุกวันนี้มายูสามขวบกว่า

ไปเล่นอะไรก็ตามแต่ต้องพยายามเช็ดมือบ่อย

เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเคยมีเพื่อนเอ่อ

เขาเรียกอะไรของของเล่นน่ะของเด็กเล่นน่ะแล้วไปคานเล่นอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเอามือมาจับกินอะไรเงี้ยไปติดอะไรรู้ไหมมือเท้าปาก ซึ่งแบบ ไม่ได้เช็ด ไม่ได้อะไรเงี้ย เออ อ่าก็ใช่ไงมันเป็นอยู่แล้วเขาหมอเขาบอกให้เด็กล้างมือ เยอะๆ เด็กโรงเรียนแน่นอนแน่นอนแน่นอน ค่ะ
อะไรทุกคนต่อให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์ แพงๆก็ เป็นหมดเป็น หมด

กันระนาวเลยเป็นไม่ใช่ไม่เป็นมันต้องอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นช่วงที่ต้องแบบว่ามีการแบบว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเด็ก
เข้าใจไหมพอเป็นปั๊บมันก็มีภูมิแล้วก็ไปเป็นปั๊บเนี่ยจนแข็งแรงเหมือนเท่าพวกเรา จะเล่าอะไรให้ฟัง
มีข่าวเด็ดกว่านี้อีก ก็มีดาราคนหนึ่งก็คบกับดาราด้วยกันอีกคนนึง อุ้ยจริงเหรอ
วันดีคืนดี กระเทยคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนดาราผู้หญิงผู้หญิงเป็นนางเอกนะเว้ย
ส่งคอปไลน์มาให้ดู ดาราผู้ชายส่งไปบอกว่า ว่า
เนี่ยถ้ากระเทยสวยขนาดนี้ผมก็ยอมทิ้งเมียไปอยู่กับพี่ก็ได้พี่พร้อมเลี้ยงดูผมไหมครับ
จริงเหรอ เดี๋ยวฉันบอกเดี๋ยวเบรกโฆษณาจะเล่าให้หนุ่มกรรชัยฟังก่อนเบรก
นั่นแหละ อุ้ยงงอะ งงยิ่งกว่าของฉันอีกนะ
มาคุยกันต่อนะฮะ อะไรอะไรแองจี้ เมื่อกี้ยังคุยกันไม่เสร็จเลยตกลงดารา ตกลงเป็นใคร

ก่อนผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมดาราผู้หญิงคนนี้มีแฟน

ดาราด้วยกันรักกันดีอยู่ดีผู้ชายคนนี้

ทุกวันนี้แบบประมาณว่าอย่าไปมองคนที่เปลือกนอกอะเธอ

เป็นนางเอกนะแล้วดาราผู้ชายคนนี้เป็นพระเอกไหม

เป็นพระเอกแต่เป็นแฟนกันวันดีคือดีดาราผู้ชายคนนี้ส่งไลน์หา
เขาก็บอกว่าเหมือนประมาณว่ามีกระเทยอะเหมือนกับนางเอกพวกนางเอกก็ชอบอยู่กับกระเทยอะเนาะ
กระเทยกับนางเอกก็เป็นของคู่กันเนี่ยใช่ไหมล่ะ ปรากฏวันดีคืนดีกระเทยก็ส่งมา อ่า
แต่กระเทยคนนี้คงรวยกระเทยคนนี้ขับเป็นขับรถแบบว่าแต่เป็นกระเทยเด็กนะ

เนี่ยถ้าสวยอย่างนี้แบบว่า

กระเทยเก่งกว่ากระเทยคงกินแล้วอะเธอก็ส่งมาเนี่ยเออแสดงความเป็นเจ้าเขามึงดู

ไม่แล้วผู้หญิงจะล้างแค้นไหมคุณแม่?
ไม่ไม่นางจะเข้านางจะไปบวชชีพรามแล้ว
แกเล่าให้ฟังกระหน่ำซัมเมอร์เซลเนี่ยเดี๋ยวฉันก็ต้องโดนถามเนี่ย

เดี๋ยวฉันต้องโดนถามไหม

นี่ไปไหว้พญานาคมาเนอะพญานาคบอกว่า

พอแล้วไม่เล่าแล้วสรุปคือยังไงจบพอแล้วแค่นั้นแหละ

อ่านข่าวไอ้ไอ้ใบเฟิร์น ค่ะรู้ค่ะเห็น

ท็อปจรนเผยสิ่งพิเศษที่สุดในวันเกิดนะฮะจากใบเฟิร์นคนที่เขารัก

นี่นะฮะ หวานไปอีกสำหรับคู่นี้ใบเฟิร์นพิมชนกนะครับแล้วก็หนุ่มท็อปจรน
ล่าสุดนะฮะสาวใบเฟิร์นนี้ได้มีการหอบเค้กสุดพิเศษคุณผู้ชม
เอาไปเซอร์ไพรส์นะครับวันเกิดหนุ่มท็อป
ในวันคล้ายวันเกิดนะครับทำเอานุ่มท็อปเนี่ยยิ้มกันแก้มปริเลย
กับเค้กสุดแสนจะน่ารักมีรูปคู่ของทั้งสองคนเนี่ยหวานแววเนี่ยเห็นไหมล่ะ
ซึ่งใบเฟิร์นเองก็โพสต์ภาพเค้กลงไอจีพร้อมแคปชั่นสุขสันต์วันเกิดนะคะ
พร้อมกับแฮชแท็กหวานใจอย่างสาวใบเฟิร์นนะฮะอีกต่างหาก
แล้วก็มีแคปชั่นว่าวันนี้เป็นวันพิเศษสุด
วันที่ไม่ค่อยอยากให้มาถึงเท่าไหร่
เพราะมันคือวันเกิดครบสามสิบปีบริ
คุณมดดำถ้าปีนี้เท่าไหร่แล้วคุณอะ สามสิบหก

เธอเธอเพิ่งสามสิบหกเองเหรอ?

ไม่ใช่แล้วมดดำไม่ใช่แล้ว สามแปด

หนุ่มมาดูบัตรประชาชนใช่ไหมอีบ้า

พ่อกูแจ้งเกิดช้าขึ้นมาอีกโอ๊ย

ที่มากมายที่มาจากคนที่เรารักแล้วก็รักเราเนี่ย
หน้าตาที่บูดเบี้ยวก็กลายเป็นยิ้มในทันที

ปีนี้เซอร์ไพรส์เนียนมากนะครับ
ขอบคุณนะครับทุกรายละเอียด

แล้วก็แอดใบเฟิร์นบ้าใช่ไหม

ไม่ใช่การเปิดตัวไม่ได้เป็นการสวีท

ผมไม่ว่าง ไม่เคยว่างไปงานวันเกิดเมียสักครั้ง
ทำงานผมอยู่กับร่างทรง
เหรอ เขาบอกว่าจริงแล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงอายุ
ถือว่าเป็นการรวมตัวของคุณอ้ำพัชราภาแล้วก็เอสุภาชัย
เอบอกน้องมดดำพี่ไม่สามารถให้ของขวัญมายูได้เลย
เด็กอะไรก็ไม่รู้เจอหน้าพี่ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดใส่พี่บอกก็หลานมัน

ชีสหน่อยวะ แม่สอนเหรอคะ แม่สอนหรือเปล่าคะ เหมือนคุณได
เรียกพี่หนุ่มเลยเรียกพี่หนุ่ม เรียกพี่หนุ่มมาทำอะไร เรียกพี่หนุ่มมาทำอะไร มาคิส เรียกพี่หนุ่มมาทำอะไร เรียกพี่หนุ่มมาทำ คิสใครคะ

คุณก็กลับไปกอดภรรยาคุณหน่อย
อ้าวทำไมจบเร็วอย่างนี้ ก็มัวแต่เมาส์กันไง ให้มาคิดแม่เมย์เนาะ

ผมไม่ว่างไงผมถ่ายรายการ สารแน จัดกลางคืนรายการอะไร
ผมอยู่กับคุณนะเมื่อวาน ฉันอยากจะดูรายชื่อรายการ
เยอะ คุณน่ะเหรอ เดี๋ยวก็จะย้ายไปอยู่ทุ่มนึงแล้วนี่

อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่กูช่วยมึงนะ กูช่วยมึงนะ